สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ สองสาม วันที่ผ่านมานะคะจากการตรวจจับฝนเราพบว่าฝนจะตกในช่วงค่ำถึงเช้านะคะเพราะว่าในตอนกลางวันเนี่ยความร้อนทำให้ละอองน้ำระเหยจับตัวเป็นก้อนเมฆในช่วงค่ำๆฝนก็จะตกลงมานั่นเองค่ะคุณผู้ชมเราไปตรวจสอบปริมาณฝนทั่วประเทศกันค่ะภาคเหนือภาค
ฝนยังคงตกเยอะกว่าก่อนหน้านี้นะคะตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางค่ะฝนเน้นตกบริเวณตอนบนของภาคค่ะ
ตกกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนภาคตะวันออกฝนตกต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วค่ะ
ฝนตกกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนตกเยอะไม่แพ้ภาคอื่นค่ะ
ตกใกล้ๆกันค่ะ หกสิบ ของพื้นที่นะคะ
ส่วนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ

ส่วนฝนก็จะตกเท่ากันกับภาคอื่นนะคะ

คุณผู้ชมคะเราไปชมภาพของต้นไม้
ที่โดนฟ้าผ่าในรัฐเมนของสหรัฐอเมริกานะคะ

เพราะต้นไม้เนี่ยมีไฟไหม้ทั้งต้นนะคะ

เข้าไปด้านในแล้วก็ทะลุออกมาแบบนี้เลยค่ะ

คุณผู้ชมต้องหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แจ้งนะคะ

วัตถุนะคะที่มีความสูงจะโดนฟ้าผ่าง่ายนะคะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ